ที่มีผู้ชายคนหนึ่งดอดไปที่บ้านผู้หญิงสองวันติด
ไปเอาหัวเขาโขกลูกกงเหล็ก

หมาวิ่งไล่กลับออกไปนะ

แต่วิธีนี้ไม่สามารถชนะใจได้นะ
เอาหัวเขาโขกอะเขาจะชอบไหมอะ ไม่ได้นะ
ไปดูกันหน่อยจับได้แล้วนะครับผู้ต้องหาคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปี
นายคนนี้คือนายนพเดชชัยสิริครับถูกตำรวจภูทรสัตหีบ
ที่ชนบุรีจับกลุ่มตัวได้เมื่อวาน
หลังสวมหมวกไอ้โม่งบุกเข้าไปที่บ้านพักหลังหนึ่ง
แล้วก็ทำร้ายผู้หญิงเจ้าของบ้านอายุยี่สิบสี่ปี

ฉวยโอกาสที่ผู้หญิงกำลังล้างจานอยู่ไปจับเขาใช่ไหม
และคำถามน่ากลัวมากอยู่บ้านคนเดียวเหรอน้อง
โอ้โหใครจะไปยุ่งอะไรกับเขาด้วยนะฮะ
แล้วไม่หนำซ้ำนะก่อเหตุอีกวันหนึ่งปุ๊บอีกวันหนึ่งก็มาอีกก่อเหตุซ้ำ
แต่ไปเจอสุนัขวิ่งไล่กัดจนต้องวิ่งหนีออกไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้น ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มกราคม
ตำรวจบอกว่าจากการสืบสวนทราบว่านายคนนี้เนี่ยนะ
อยู่ที่บริเวณใกล้บ้านที่เกิดเหตุ
มีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถบรรทุก

ก็ผมชอบผู้หญิงคนนี้มานานผมเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของเขา
รู้ว่าเขาอยู่บ้านคนเดียวตอนกลางคืน

เพราะสามีของเขาออกไปทำงาน

คิดถึงผู้หญิงคนนี้จังเลยอยากเจอหน้าเธอก็อยากจะไปหาฝ่ายหญิง
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมเปิดประตูให้ก็เลยลงมือทำร้ายเป็นอย่างนั้นไป
ถัดมายี่สิบเก้าย่ามใจบุกไปหาอีกแต่ว่าคราวนี้
สุนัขที่เขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ยมันดุไงก็กระโจนวิ่งไล่ใส่
เขาก็เลยต้องวิ่งกลับไปนะฮะเบื้องต้นตำรวจก็
นะไว้ในครอบครองก็เสพด้วยนะครับโดนหลายข้อหาทีเดียว

เขาเล่นด้วยเหรอฮะน่ากลัวเป็นจงเป็นโจรกันไป

แล้วเข้าไปเจอเนี่ยพี่ฮีโร่ทั้งสาม